ที่สามารถขึ้นไปที่เทือกเขาบรรทัศ

แววว่าเอ๊ะหรือว่าเสียแป้งจะใช้เส้นทางนี้

เสียแป้งไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ไก๊ไปแล้วนะ

ไกด์ธนกรทองคำลงพื้นที่เลยนะคะตรงหน่วยพิทักษ์ป่าภูผาเพชรจังหวัดสตูลค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยต้องเดินเท้าช่วงแรกเนี่ยยังมีกระบะขับเข้าไปได้
นี่ไก๊เนี่ยก็ไปพร้อมกับ เอ่อนายประกิตหลีเหมือนนะคะ
ต้องขึ้นกระบะยกสูงลัดล้อไปตามสวนยางของชาวบ้านก่อน
หลังจากนั้นทดสอบสมรรถภาพของไก๊แล้วค่ะ ว่ากำลังขาเนี่ยยังเดินไหวอยู่ไหม
เพราะต้องเดินเท้านี่คือตีนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ ไกด์ต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตรแล้วก็จะเจอกับทัพมันนิ
เพื่อที่จะเดินเท้าเข้าไปที่ทัพของชาวมันนิในเขตจังหวัดสตูล จากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยมีเพิงไม้ที่ใช้อยู่อาศัยของชาวมันนิประมาณสักยี่สิบหลัง
มีชาวมันนิอาศัยอยู่ที่จุดนี้ประมาณสามสิบคน ป่าเทือกเขาบรรทัดฝั่งนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เหมือนฝั่งบ้านตระนะคะ
และต้องเดินเท้าสถานเดียวเท่านั้นไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอำนวยความสะดวก
ไม่มีทีวีให้ดู เรียกว่าเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยพี่อุ๋ย คือ มันเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยอะค่ะ อืม
นี่ชาวมานี่บางคนบอกไกด์ไกด์มานี่มานี่ โชว์เป่าลูกดอกล่าสัตว์ให้ดูด้วยนะ อ่า อุ้ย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

ใช้เวลาเดินเท้าประมาณห้าถึงหกชั่วโมง

ซึ่งตอนนี้ชาวมณีเขาก็เริ่มกลับเข้าไปหาอาหารในป่ากันตามปกติแล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่เอาประสุทธิ์และอาหารขึ้นมาให้อยู่เหมือนเดิม

หา ล่าสัตว์อะไรของเขาแล้วล่ะ

แต่ถ้านับตั้งแต่ที่หนีออกจากโรงพยาบาล
มหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย

เราขึ้นเวลาให้อยู่ที่มุมจอเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะเขาก็มาสอนนะเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนี่เลี้ยงปลาด้วยเห็นไหม
เขาเดินข้ามเทือกเขาบรรทัศน์ไปมาหาสู่กันแล้วก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกับบ้านตระ
มันเป็นป่าทึบแบบทึบจริง
บางจุดเนี่ยต้นไม้บังแบบมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลย

เนี่ยคนใช้ทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมันนิที่เขาคุ้นเคย

นี่ค่ะ นี่นี่ไกด์ไปกับคุณสว่างนะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอมะนัง
เขาบอกว่านี่หลังทัพชาวมันนี้จะมีเส้นทางเดินตัดข้ามเทือกเขาบรรทัศน์
ไปยังทัพชาวมันนิที่พัทลุงเป็นป่าดิบชื้นแล้วทากเยอะมาก
เดินโอ้โหนี่ข้ามขอนมงขอนไม้ไกด์ทุ่มเทมากเลยจริงนะเนี่ย
นี่นี่นักข่าวเราทุกคนที่ไปอยู่ตรงเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ทางนี้จะแยกไปทางพัทธลุงครับเพราะว่าทางนี้จะขึ้นน้ำตก
เดินไปประมาณ ประมาณสิบกิโลสะดวก
สะดวก สัตว์ป่าก็มี
นี่เช้าวันนี้ก็ไปนะเขาไปหาหาพึ่งอะไรอยู่

แปลว่าถ้าคนอยู่ป่าเป็นเจอเส้นทางนี้รอดแน่นอน
ครับใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้แน่นอน
ก็ลองเดินเท้าเข้าป่าไปสองกิโลเมตรค่ะ
เขาบอกช่วงแรกเนี่ยนอกป่ามันก็ยังแห้งนะ
ดินก็ยังแข็งต้นไม้ไม่รกทึบ
ยังเดินได้อยู่ยังเดินไหวอยู่
แต่พอลึกเข้าลึกเข้าเอาแล้วสิทีนี้

มีทั้งลอดไม้มีทั้งโอ้โหหลายอย่าง
ต้นไม้ก็หนาทึบอากาศก็เริ่มอบอ้าวแล้วก็มีความชื้นสูง
พื้นดินเริ่มเดินยากเพราะว่าลื่น
ต้องข้ามท่อนไม้ข้ามขอนไม้ปีนป่ายไปตามเนินเขา

มีต้นไม้ที่เป็นว่านหนามเตยหนาม
ไก๊บอกยิ่งลึกยิ่งเจอ
ต้นไม้ที่เป็นหนามเยอะมากขึ้นแล้วเมื่อกี้

เดี๋ยวหาย เดี๋ยวหาย ไม่ได้เลยของ อ๋อเดี๋ยวไมค์หาย หาเข้า เข้าป่ะ ถ้าเข้า เมีย คันคันอะ มัน
ดูดเลยแล้วไม่คันนะเมื่อกี้ มีปะ

ตรงนี้ ดูดิเลยนี่ ตา เฮ้ยนี่ไง
เอาดิเอาดิเดี๋ยวดิ

เข้าไหมไกด์ เข้าสิ

นี่ไง คือ ตัวไม่ได้ใหญ่แต่มันไต่แบบ โอ้ ย

ขออนุญาตจริงคุณผู้ชมแต่คือเนี่ย

ถูกตัวอยู่ค่ะแต่แค่จะบอกว่าขนาดเขาใส่แบบ

กางเกงขายาวเสื้อค่อนข้างรัดกลุ่ม

อุ๋ย มันเข้าตามขากางเกงอะไรอย่างนี้นึกออกไหม

แตนทั้งต่อทั้งทากโอ้โห

ก็นั่นน่ะสิแล้วเสียแป้งอยู่ได้ยังไงอะ

หนีรถถอยล่นไปคนเดียวเสบียงอาหารก็ไม่มีอย่าง

มันไม่น่าได้ไงหลายคนก็บอกแบบนั้นนะคะ
เขาบอกว่าอุปสรรคสำคัญจริงเลย
มันคือสภาพแวดล้อม

คือไก๊บอกลองทิ้งระยะห่าง

บอกทัศนวิสัยน้อยมากค่ะ
คือในรัศมีห้าเมตรอะ

ถ้าเดินห่างกันห้าเมตรหาไม่เจอแล้วพี่อุ๋ยดูสิอะ

มันกลืนแต่มันกลืนมากจริงพี่อุ๋ยคือ

แล้วเพราะต้นไม้มันลกทึบจริง

เราจะต้องไม่อ่านข่าวนักข่าวหลงป่ากันนะคะ

กลับมาแล้วสิไม่งั้นจะส่งภาพมาได้ยังไง

ทีนี้พี่อุ๋ยบอกว่าเสียแป้งจะอยู่ยังไงใช่ไหม
สิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์เขาบอกว่าอาหารยังอดได้หลายวัน

เขาสั่งชุดปฏิบัติการพิเศษประจำจุดแหล่งน้ำ
ทุกจุดที่เจอบนเทือกเขาบรรทัศน์แล้ว

ผมเดินป่านะครับ
เดินเส้นทางป่าจริงๆเลยครับจากมา
มาจากทัพของชาวมันนิ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุด
ที่ผมพามาจุดนี้เพราะว่าแน่นอนครับผู้ที่อาศัยอยู่ในป่านั้นต้องมีสิ่งสำคัญเลย
เสบียงอาหารขาดไม่ได้คือน้ำเบื้องต้นครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจนะครับ
ทุกชุดเข้าปิดพื้นที่แหล่งน้ำจุดต่างๆบนเทือกเขาบรรทัด
เพื่อระวังป้องกันและกดดันไม่ให้เสียแป้ง
นั้นมีเสบียงอาหารและน้ำได้ครับ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็คือกดดันทุกทางนั่นแหละ

นายประกิจหลีเหมือนประหลัดอำเภอมะนังก็บอกนะคะ

แต่ต้องเดินเท้าไกลกว่าสิบกิโลเมตร
แล้วก็เป็นเส้นทางไปบ้านตระที่ยากลำบากที่สุด
ส่วนตัวเขาเลยเชื่อว่าเสียแป้งไม่น่าเลือกเส้นทางนี้
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ชาวมันนี่หรือพรานป่าที่ชำนาญจริง

เส้นทางก็จากถ้ำมะนิของศรีมานังของอำเภอมะนังนะครับ
ก็มีเส้นทางเชื่อมต่อ ลัดเลาะนะครับไปทางพัทลุง ได้
แต่ว่าเส้นทางมันก็ใกล้ประมาณสิบกิโลครับ
ทางเดินไปแล้วก็ถ้าเป็นชาวมะนิเดินไป
ก็เขาจะเดินประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมง
แต่ว่าถ้าเป็นเราเดินไปมันก็ใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมงครับ
ความเป็นไปได้น่าจะความเป็นไปได้น้อยครับ
เพราะเส้นทางเชื่อมต่อจากทางพัทธลุงมาทางสตูนที่ถ้ำอันนี้
เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่ลำบากแล้วก็ไกลไกลมากนะครับ
ไก๊บอกลำบากจริงครับ
ไก๊เนี่ยเข้าออกคือไก๊เข้าไปสองกิโลออกอีกสองกิโลนะ
กิโลเมตรแต่อุปสรรคนี้เพียบไปหมดเลย
ก็บอกว่านี่ถ้าเสียแป้งต้องสู้กับความโหดร้ายของผืนป่า
สภาพอากาศหนีการไล่ล่าจากตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกว่า สี่ร้อย นายเนี่ย

ถ้าเกิดจากประเมินประเมินจาก
เอาที่เห็นเนี่ยโอ้ไกลเดี๋ยวนะ

ก็เมื่อกี้ตอนหาท่าไกด์บอกผมยกขาแทบจะไม่ขึ้นแล้วพี่เนี่ย

คือตอนนี้หกวันแล้วถ้าประเมินจากที่เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านป่าเทือกเขาบรรทัศน์

ไม่เกินสี่วัน สามสี่วัน ไม่รอดแน่ยังไงต้องแบบออกมา ค่ะ
แต่นี่คือยังไม่เจอเลยนะไม่เจอแม้แต่เงานะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันมันจะมีอะไรได้บ้างอะน้องมิ้น
ก็หนึ่งก็คือมีที่หลบซ่อนตัวแบบหลบยังไงก็หาไม่เจอ
ด้วยความเก่งกาดมากเสียแป้งนี่เหมือนแบบยังไงปล่อยเสือเข้าป่าเหรอ
แต่อาจจะมีถ้ำไงมันมีถ้ำหลายถ้ำ อ่าถ้าไปซ่อนตัวแล้ว แสดงว่าต้องมีเสบียงไง
ต้องมีเสบียงและมีคนช่วย นี่มันหกวันแล้วไงหกวันหกคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะไหนเสบียงไหนจะเรื่องของการกลางคืนอยู่ยังไง
ฟงจุดไฟความอบอุ่นความชื้นมันต้องมีไฟใช่ไหม
ถ้าจุดไฟก็ต้องมีควันไปอยู่ตรงไหนถึงหาไม่เจอเลย
เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม อ่าหรือไม่ก็สอง ถ้ายังถ้ายังมีชีวิตอยู่ ตก
หาบนนี้ไม่เจอหรือลงไปแล้ว อ่า ลงไป ตอนไหนอะอ่าถ้า ไม่นับเรื่องมีมีใครให้อยู่อาศัยแล้วกบดานอยู่ได้แบบ แบบแบบ
ไม่อดตายนะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเส้นทางนี้เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยมันลงได้หลายทางนะ
ใช่ ใช่ เออนั่นน่ะสิ ไปพัทธลุงไปสตูนไปตรัง หรือจะลงไปแล้ว
หรืออีกทางหนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีชีวิตอยู่ อืม
ก็ต้องไปอยู่ตรงไหนสักสักจุดหนึ่งแบบนิ่งนิ่งเลยแล้วแล้วหาไม่เจออืม
สุดท้ายถ้าหาไม่เจอจะเป็นยังไงอะเป็นบุคคลสาบศูนย์เหรอ ก็นั่นน่ะสิคะ
แล้วก็ไม่รู้ไงว่าที่หาไม่เจอนี่เพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วหนีไปแล้วหรืออะไรยังไงกันแน่
เอานี่เจ้าหน้าที่มันสี่ห้าร้อยนายนะ ใช่นี่คือระดมกำลังโอ้โหงบเงิบเนี่ย
แล้วถ้าเกิดยังอีกสิบวันก็ไม่เจอยี่สิบวันก็ไม่เจอเดือนหนึ่งก็ไม่เจอ
ทำยังไงอะ ก็เสียแป้งก็เป็นยังไงบุคคลสาบศูนย์อย่างนี้เหรอ โอ้โห อ๋อ
แต่พื้นที่มันก็เนี่ยที่ที่ผู้สื่อข่าวของเราไป
จะเป็นไกด์ธนกรเป็นแซคนัทวินหรือน้องกั้งพัชรวรินเนี่ย ค่ะ
พื้นที่มันเป็นอย่างนี้จริงจริง อืมมันมันยากมากเลยอะ
ทุกผู้ชมครับมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งที่เขาก็ระดมกำลังมาเพื่อตามหาตัวเสียแป้งนาโนตนะฮะ
นักโทษชายที่หลบหนีไปเนี่ยนะฮะนี่คือชุดซิงก้านะชุดซิงก้าของตชดสี่สิบ
ชุดนี้เนี่ยฝึกมาโดยเฉพาะเลยนะฮะ ชำนาญเรื่องการเดินป่าป่าดิบชื้นอะไรพวกนี้นะครับ
นี่ เราต้องขออนุญาตเบลอหน้าไว้เพื่อความปลอดภัยในการทำงานในทุกภารกิจของเจ้าหน้าที่นะฮะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษซิงก้านะครับ ออกเดินทางจากอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
ในพื้นที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงสิบพฤศจิกายน
ไปตามล่าตัวเสียแป้งนาโนตแล้วเพิ่งกลับลงมาเมื่อสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ไปอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย สามคืนสี่วัน ต้องนั่งเรือจากอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างแล้วไปลงเรือที่ตีนเขาหัวช้าง
ใช้ระยะทางหกกิโลเมตรแล้วก็เดินเท้าขึ้นเขาบรรทัศน์ ระหว่างทางต้องใช้ความชำนาญ เจอแต่ดินโคลนเจอความลาดชัน นะมันเสี่ยงอันตรายทั้งนั้นนะฮะ
ไหนจะเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าสัตว์ร้ายในป่า บางจุดไปเจอน้ำป่าไหลหลากก็มี ต้องเปลี่ยนเส้นทางตลอดเวลา
ถึงจุดที่พักแรมได้อ่าก็โอ้โหนี่กว่าจะเจอจุดที่พักแรมได้มันก็ลำบากนะฮะ พอไปเจอจุดที่พักแรมได้ก็เหมือนกับชุดอื่นๆนะครับก็ต้อง ประกอบอาหารเพื่อกินเองนะฮะ วัตถุดิบ ก็มีทั้งที่เตรียมไปหรือว่าหาจากในป่าแถวนั้นนั่นแหละ ซึ่งตรงจุดเนี้ยพอเจ้าหน้าที่มาเจอเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเชื่อว่า
เสียแป้งเนี่ยถ้ามีที่หลบแล้วหนีอยู่ได้เรื่อยเนี่ยยังอยู่ในป่าได้เพราะ ของป่า สามารถหากินได้อยู่เอามากินได้อยู่ ยิ่งถ้าชำนาญเนี่ยมันมีช่องทางเอาตัวรอดได้ไม่อดตาย
ภารกิจในการไล่ล่าเสียแป้งของชุดซิงก้าตชดสี่สิบสามนะครับลาดตระเวนทั้งไปและกลับรวมสามสิบกิโลเมตรสามคืนสี่วัน
นาฬิกาที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยดี
พ่อของผมไปชุดสำรวจ สำรวจบ้านแล้วก็มาร์คพิกัด ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศข้างบนวันนี้
เหนื่อยครับ ฝนตก เดิน
กว่าโลครับ แต่ว่าข้อมูลจากชาวบ้านก็คือไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีชาวบ้านข้างบน ไม่มีชาวบ้านเลย มีครับมีพบแค่คันเดียว
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับตำรวจภูทรภาคเก้าแล้วก็
ชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังนะครับ นี่ฮะยี่สิบกว่านายก็มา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
ปายที่ว่าไปเข้าโรงพยาบาล แล้วไปเห่าตอนที่เสียแป้ง ถูกตำรวจตามไปถึงตอนนี้ตำรวจก็เจอตัวเจ้าสุนัขตัวนี้แล้วนะฮะ
เทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็พื้นที่ราบหมู่บ้านริมเชิงเขาสามจังหวัดนะฮะ

วันนี้อุปสรรคคือสภาพอากาศนะครับ
ฟ้าฝนโอ้โหนี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
สัตว์ป่าเองนะสัตว์ดุร้ายก็เป็นอุปสรรค
ชุดตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่นะฮะวันนี้ก็ขึ้นเข้าไปในป่าลึกนะครับ
ไปถึงจุดที่มีการยิงประทะกับเสียแป้ง
สับเปลี่ยนกำลังนะฮะกับชุดก่อนหน้านี้ที่อยู่มาสามวัน
แล้วก็เดินทางลงมาที่อ่างเก็บน้ำเขาหัวช้าง

พาสุนัขมาด้วยนะสุนัขที่
มันตามในปายไปที่ในปายถูกเสียแป้งเรียกให้ไปด้วยฮะ
นี่ ยังไม่รู้มันชื่ออะไรนะแต่ว่าขาหลังขวามันพิการนะครับ
นี่เห็นไหมฮะมันขาดไปมันก็จะเดินลักษณะแบบนี้นะครับ

เจ้าหน้าที่บางคนก็เรียกเจ้าดำเจ้าดำไปก่อนนี่ฮะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เพิ่มแผนปฏิบัติการติดตามตัวเสียแป้งนะครับ
ส่งต่อชดค่ายนเลสวนกว่าสามสิบนาย
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปสมทบในป่านะครับ
ส่วนด้านล่างเทือกเขาบรรทัศน์ก็จัดกำลังคุมเข้มลำทานทุกสายนะฮะ
มีพลร่มค่ายนเรสวนจากเพชรบุรีอีก
พร้อมอาวุธแล้วก็เสบียง ขึ้นฮอไปสมทบกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์อีก
มุ่งเน้นไปที่จุดประทะกับเสียแป้งนะฮะ
มีเจ้าหน้าที่ราชธรรมเขตแปดสุราธานีที่มา เสริมกำลังกันด้วย

ส่วนหน้านะฮะที่อิมริมอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้างอำเภอตะโหมดพัทธลุง
วันนี้ก็ส่งกำลังมาเพิ่มเติมกันอีกนะครับ
สพตะโหมดสพป่าบอนอีกนะฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณท่าน้ำที่เป็นน้ำตกท่าช้างท้องที่หมู่เก้าตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดนะฮะริมเทือกเขาบรรทัด
ตรงจุดนี้มันเป็นรอยต่อสามจังหวัดมันจะหนีได้นะครับ
นี่นะ อดีตพรานป่าให้ข้อมูลว่าการหลบหนีของเสียแป้งน่าจะมีแผนสองแผนสามและแผนสี่เลยนะฮะ
อาจจะมีลูกน้องเนี่ยคอยวางเสบียงอาหารไว้ให้ตามจุดต่างๆคือไม่ต้องแบกเสบียงหนีอะ คือไล่ล่าหนีไปเรื่อยอะ
เผลออาจจะถึงขั้นแบบวางแผนกันไว้ล่วงหน้าว่าถูกตามล่าเนี่ยให้ไปจุดนี้จุดนี้จุดนี้
แล้วจะมีเสบียงมีข้าวของเนี่ยคอยวางรอเอาไว้ เพราะเชื่อว่าเสียแป้งไม่สามารถหนีอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน์ ได้เพียงลำพังคนเดียวอย่างแน่นอน

โอ้โหถ้ามันจะวางแผนเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ค่าหัวหนึ่งล้านบาท อืม
ใช่ค่ะแต่ก็ยังตามไม่เจอเลยนะคะไม่มีเบาะแสด้วยนะคะ
ไปดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยเนี่ยก็มาปฏิบัติภารกิจล่าตัวเสียแป้ง
นี่ขี่รถขึ้นป่ากันมาหกวันเต็มแล้วอย่าว่าแต่คนเลยพี่อุ๋ย รถก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
รถเจ้าหน้าที่ก็พังไปหลายคันแล้วค่ะ นี่นะคะ มีหญิงแกร่งแห่งบ้านตระนะคะ เจ๊ขวัญและน้องเรค่ะ
เขามีความเชี่ยวชาญในพื้นที่อยู่แล้วเพราะเขาเป็นชาวบ้านตระใช่ไหม
ใช้โอกาสนี้ประกอบกับความสามารถของพวกเขาเอง มารถพังใช่ไหมจ๊ะ
ทำยังไง เดี๋ยวน้องขี่รับส่งตำรวจและนักข่าวเอง ใช่ค่ะนี่ แต่รถพี่มันพังไปแล้วไง เอาเหรอ รถน้องไม่พัง นี่
เดี๋ยวน้องพาส่งพี่จะไปไหนบอกน้องได้เลยวันละสองพันรายได้
นี่ค่ะเจ๊ขวัญเรียกเขาเจ๊ขวัญแต่จริงอายุเขาไม่เยอะนะเรียกน้องขวัญกันแล้วกันอายุ
ปี กับน้องเรเพื่อนสาวแกร่งคู่หูที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านตระในอำเภอปะเหลียนค่ะ คือเขาชำนาญพื้นที่อยู่แล้วก็เลยแบบมามามาเดี๋ยวรับจ้างนำทางให้เจ้าหน้าที่ในภารกิจไล่ล่าเสียแป้งกันแล้วกัน คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมรถมอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นลงเขาลุยโคลนลุยป่าโขดหินจนรถเนี่ย พี่อุ๋ยให้ทายพังไปกี่คัน ลกี่คันแล้วฮะ องทายก่อน สิบยี่สิบคัน โอ้โห ห้าสิบ มากกว่าห้าสิบ ต้องจอดพักไว้บน
เขาให้ช่างขึ้นมาซ่อมมาค่ะ ก็เลยต้องเกิดภารกิจนี้ของน้องขวัญและน้องเรขึ้น ทำไมรถรถของน้องกับเจ๊เขาไม่พัง รถเจ้าหน้าที่พัง เขาไม่ได้ เขาขี่ในพื้นที่แต่เขาขี่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหลายคนไง
คืบหน้าเมื่อไหร่ไทยรัฐนิวส์โชว์รายงานให้ฟังแน่นอนนะคะ